เช้าแบบนี้จะพาคุณผู้ชมให้ตื่นกันหน่อยนะคะ
กับการต้อนรับแบบโลกต้องจำ
มาอีกแล้วนะ เมื่อวานเรียนจบโลกต้องจำ
คราวนี้นายมาตรวจงานนายก็ต้องจำค่ะ
พูดถึงค่าราชการนะคุณผู้ชมนึกภาพตาม
เวลาข้าราชการระดับสูง ที่เป็นเจ้านายอืม
เขามาตรวจงานมาตรวจลงพื้นที่เนี่ย
เราก็จะเห็นภาพของข้าราชการที่เป็นลูกน้อง
ก็ต้องไปเข้าแถวยืนเรียงแถวสองฝั่ง
แล้วก็รอต้อนรับอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
มันธรรมดาคุณผู้ชมนี่มัน สี่จุดศูนย์ แล้ว
เอาไปดูกันหน่อยสิว่าโลกต้องจำที่ว่าเนี่ย

สามสี่

We are C T D We are C T D สามสี่บัญชีกลาง บัญชีกลาง บัญชีกลาง

ว่ากิจกรรมมหาวิทยาลัยตอนเช้า
นึกว่าเป็นการแบบบูมให้กับรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างนี้นะ

สาวในคลิปที่ใส่ชุดสีน้ำเงินอมม่วงเนี่ยนะคะ
เป็นข้าราชการกรมบัญชีกลางที่อยู่ในสังกัดกระทรวงการคลัง

มารอต้อนรับนางสาวสุธิรัฐรัตนโชธอธิบดีกรมค่ะ

เขาก็เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่
ทันทีที่อธิบดีก้าวลงจากรถเท่านั้นแหละค่ะ
ข้าราชการหญิงก็วิ่งกรูเข้ามาล้อมรอบแบบนี้นะคะ

ต้อนรับกันแบบจัดเต็มมีกลงมีกลองอะไรเต็มไปหมดเลย
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีสองเสียง

เสียงแรกอุ้ยชื่นชมเลยบอกว่าเออมันก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ดีนะ
เพราะว่ามันสามารถสร้างรอยยิ้มระหว่างผู้บังคับบัญชากับข้าราชการระดับล่างได้
คือมันจะได้ไม่ต้องดูรู้สึกบางทีมันรู้สึกเหมือนอึดอัด
มันดูแบ่งชนชั้นดูแบ่งแยกกันมากกับการที่แบบว่า
ต้องมายืนเรียงแถวรอนานขาแข็ง

อันนี้ดูแล้วเหมือนมันผ่อนคลายมากขึ้นดูเป็นกันเองดูเป็นมิตรกันมากขึ้น
แต่อีกส่วนนึงเขาก็มองว่าทำทำไมอะ
ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรในงานราชการเลย
ประจบผู้ใหญ่เปล่า ประจบประแจงหรือเปล่า เอาใจผู้บังคับบัญชาหรือเปล่าอะก็สองเสียง ก็สองเสียงนะคะ ก็แล้วแต่แหละว่าใครจะ ครับ
ไม่ต้องจัดเต็มเป็นระยะเวลานานขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าการต้อนรับเนี่ยบางทีมันมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหยืนตัวตรง
แล้วก็แบบว่ายืนขาแข็งยืนเรียงแถวรอเป๊ะแบบนั้นก็ได้
คือบางทีมันอาจจะดูมีระยะห่างมากไปหน่อย
ทำงานร่วมกันเนอะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องเนี่ย
ถ้ามีบรรยากาศในการทำงานร่วมกันที่ดีที่เป็นมิตรต่อกัน ครับ

ที่สบายใจแล้วกัน เอาที่สบายใจทั้งสองฝ่าย
แต่ว่านอกจากต้อนรับแล้วโลกต้องจำแล้วต้องต้องมีผลงานที่โลกต้องจำด้วยนะ ถูกถูกถูกถูก
อันนี้เราอยากเห็นมากกว่านะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานราชการทุกหน่วยทุกคนแล้วกันนะครับ